ตามประเด็นที่สังคมยังคงสนใจอยู่นะครับเรื่องราวของคดีแพรวา
กับการชดใช้ค่าเสียหายและก็เยียวยาให้กับครอบครัวของผู้ที่ทั้งได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับหลังจากที่แม่ของแพรวาได้ออกมาประกาศ
พร้อมจะขายที่ดินสองแปลง
แล้วก็ที่ดินอีกแปลงหนึ่งสามร้อยตารางวานะครับ
เมืองทองธานีอีก ห้าสิบห้า ล้านบาท
ทีนี้มีนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็เครือญาติของนักการเมือง
สองกลุ่มนี้เขาให้ความสนใจอยากจะซื้อที่ดิน
แต่กลัวจะเจอปัญหาเรื่องของที่ดินไปทับซ้อนที่อุทยานหรือเปล่า

โดยแปลงที่มีคนมาติดต่อขอซื้อก็คือที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่ในเขตอำเภอสามร้อยยอด
จังหวัดประจวบคิริขันธ์ซึ่งครอบครัวแพรวาได้ติดประกาศขายเอาไว้หลายปี
แต่ขายไม่ออกล่าสุดปรากฏว่ามีเศรษฐีดังสองกลุ่ม
คือนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็เครือญาตินักการเมือง
พร้อมระบุว่าที่ดินผ่านการรังวัดและได้โฉนดมาเรียบร้อยนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอข่าวนี้ออกมาว่ามีคนสนใจจะซื้อที่ดินปรานบุรีสามร้อยยอด
ของครอบครัวแพรวา หลายคนก็ทักท้วงเข้าไปบอกว่าขอให้ตรวจสอบเรื่องเอกสารสิทธิ์ซะก่อนนะ
เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ที่ดินแถวนี้ที่เขาขายกันก่อนหน้านี้
หรือว่ามีคนมาดูกันก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย เขาต้องตรวจสอบว่าไปทับที่อุทยานหรือเปล่า ค่ะ
แล้วก็ต้องดูให้ดีซื้อมาแล้วเดี๋ยวเป็นที่ผิดกฎหมายนะครับ
เพราะว่าที่ดินแถวนี้มีปัญหาพิพาทอยู่หลายผืน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
พอเรื่องนี้ออกมาผู้สิทธิ์ข่าวก็ต้องไปสอบถาม
พันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมือง
เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบที่ดินแปลงนี้
โดยพันธ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์อภัยสิทธิ์นะฮะ
พบว่าที่ดินของครอบครัวแพรวาแปลงนี้
ไม่ได้อยู่ในเขตที่ดินของรัฐ
เพียงแค่อยู่ใกล้กับเขตที่ดินของอุทยานเขาสามร้อยยอด
แต่ก็ต้องไปตรวจสอบกับทางอุทยานอีกครั้ง
ว่าเป็นโฉนดที่ดินที่ถูกต้องหรือไม่
ส่วนแนวทางการยึดทรัพย์บ้านแพรวา
เพื่อนำทรัพย์สินทั้งหมดไปขายท่อตลาด
หาเงินไปชดใช้เยียวยากับครอบครัว
ผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นนะครับ
นายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ปฏิเสธข้อมูลที่ว่าเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี
ได้ส่งหมายบังคับคดีไปยังพันเอกรัฐชัยเทพหัสดินณอยุธยา

เพื่อให้ทราบขั้นตอนยึดทรัพย์ตามกฎหมาย

การยื่นหมายบังคับคดีนั้น
เป็นหน้าที่ของโจทย์หรือผู้เสียหาย
ไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นตอนที่กระทรวงจะดำเนินการนะครับ
ก็ต้องให้ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องกันมาก่อน
ขณะเดียวกันได้แนะนำเกี่ยวกับการขายที่ดินของครอบครัวแพรวา
ว่าให้นำโฉนดที่ดินที่ต้องการขายและก็ไม่ติดภาระจำยอม
หรือติดธุรกรรมใด ลองไปยื่นให้กับกรมบังคับคดี
เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการบังคับคดีซึ่งจะทำให้ขั้นตอนการขายท่อตลาดเร็ว
และสามารถหาเงินไปชดใช้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
คือท่านรองประหลัดก็จะมีการโพสต์แบบนี้บ่อย
เพื่อเป็นการแบบให้ความรู้ให้ข้อมูลต่อประชาชนด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของคดีแพรวาเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญท่านเคยบอกว่า
มีคนก็โดนคดีอะไรแบบนี้เหมือนกันเอาที่เอาทางมาให้กรมบังคับคดี
แล้วก็ไปขายท่อตลาดบางครั้งนะคุณได้ราคาที่ดินสูงกว่าที่เจ้าของต้องการอีกด้วยซ้ำ
ให้ลองเอามานี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าคุณขายเองไม่ได้นะครับก็ลองเอามาแบบนี้
แต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุธินปิดทางหนึ่งแล้วนะ
ก็คือทางที่จะให้กระทรวงยุติธรรมจ่ายเงินไปก่อน
แล้วทางครอบครัวแพรวาแค่เอาเงินมาให้เมื่อขายที่ได้ให้กับกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ปิดทางนี้แล้วเพราะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ก็ต้องรอติดตามดูว่ากลุ่มนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็เครือญาตินักการเมืองเนี่ย
เขาจะสนใจที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่ ห้าสิบ ล้านที่ปราณบุรี สามร้อย ยอดอยู่หรือเปล่านะฮะ